คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์สลดที่จังหวัดบุรีรำนะฮะ
คือคุณตาท่านหนึ่งเขากลัวเขาจะไม่ได้คิว
ในการที่จะไปรับเงินเยียวยาจากรัฐบาลจากทกศนะ
ธนาคารเขารับได้วันหนึ่งแค่สามร้อยคิวคุณตากลัวจะไม่ได้เงิน
ก็ตกหล่นมานานกับเรื่องของการเยียวยาต่าง
ปั่นจักรยานไปออกจากบ้านตีสี่จะไปเอาคิวให้ได้ต้องได้เงินให้ได้
สุดท้ายไปโดนกระบะชนคุณตาเสียชีวิตเลยครับ
นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอ่าจังหวัดบุรีรำนะฮะ
ตำรวจสภลำปลายมาสจังหวัดบุรีรำนะฮะ
รับแจ้งเหตุมีกระบะไปชนกับรถจักรยานทำให้คนปั่นจักรยานเสียชีวิต
ก็ประสานกู้ภัยไปตรวจสอบนะจุดเกิดเหตุเป็นถนนสองเลนนะส่วนกันนะ
ชื่อว่าสายลำปลายมาสชำนินะไปเจอกระบะยี่ห้อโตโยต้าวีโก้ทะเบียนผอพึ่งสฤษี
สองห้าสี่สาม นครราชศรีมานะตกอยู่ข้างทางด้านหน้าก็เสียหาย
บริเวณท้ายกระบะไปพบรถจักรยานถูกชนเสียหายทั้งคัน
นะฮะแล้วห่างไม่ไกลนะก็ไปเจอร่างของคุณตาเปล่งปราดรำ
อายุแปดสิบเจ็ดปีเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมดูสิ
มีบัตรทกศตกอยู่ด้วยเพราะคุณตาเขาพกไปนะ
สภาพศพของคุณตาแขนขาหักหลายแห่งนะฮะข้างตัวอย่างที่เห็นก็คือมีบัตร
แล้วก็มีสมุดบัญชีอันนี้เป็นสมุดบัญชีของธกสธนาคารเพื่อการเกษตร
และสหกรการเกษตรสาขาลำปลายมาตกอยู่คนขับกระบะคือ
นายสุชาติคูณนอกอายุสี่สิบสามปียืนรอให้การกับตำรวจอยู่
นะครับด้านนางสาววิไลพรอายุสามสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นลูกสาวของคุณตาที่เสียชีวิตก็บอกว่าคุณพ่อเนี่ยนะ
ปั่นจักรยานไปตัวอำเภอคือจากบ้านไปอำเภอมันไกลนะคุณผู้ชม
เพราะคุณพ่อต้องการจะไปเช็คยอดเงินและเบิกเงินเยียวยาเกษตรกร
จากรัฐบาลว่าเข้าหรือยังเขาจ่ายเรื่อยมาเนี่ยเยียวยาทั้งเรื่อง
ของโควิดเดือนละห้าพันให้ครบหมื่นห้าต่างนานาเนี่ย
แต่ธกสรับคิวได้วันหนึ่งเนี่ยสามร้อยคิวเท่านั้น
คุณพ่อก็กลัวจะไม่ทันสามร้อยคิวปั่นจักรยานไปแต่เช้ามืดเลย
ตื่นแต่ตีสี่ปั่นไปไปจองคิวแต่ไม่ถึงธนาคาร
โดนรถชนเสียก่อนแล้วก็เสียชีวิตเลยนะฮะ
นางสาววิลัยพรยังบอกอีกว่าอยากจะให้ธนาคาร
หาวิธีปรับในการรอคิวให้คิวได้ไหม
ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้เหมือนพ่อเขา
คือพ่อต้องร้อนรนไปให้ทันเอาชีวิตมาแลกกับบัตรคิวของธนาคาร
เพื่อไปรับเงินเยียวยาจากผลกระทบที่ตัวเองมีเนี่ย
มันทำยังไงให้คนไม่ต้องรอบัตรคิวไม่ต้องรีบไปเอาคิว
แล้วได้เงินอย่างนั้นเหมือนกันได้ไหมอะไรแบบนี้
การให้ดีอะ เป็นกรณีที่สองหลังจากข่าวแรกที่เราอ่านเรื่องคนละครึ่งไปนะ
คือขออนุญาตให้หลักคิดแบบนี้นะ
คืออะไรที่จะให้ชาวบ้านให้มันง่ายหน่อย
ให้มันง่ายๆเอกสารน้อยๆ เวลาน้อยๆแล้วก็ คนทำที่เขาอาจจะมีทักษะน้อยๆ สามารถจะทำได้ นะฮะ ใช่ ค่ะ อ่า อ่า ให้ง่ายถูกต้องครับ
เหมือนตอนที่เก็บเงินเก็บภาษีอะค่ะนะ